จะพาไปที่จังหวัดราชบุรีไปกินสับปะรดหวาน
เฮ้ยทำไปเล่นไปที่ราชบุรี สับปะรดที่นี่อร่อยมากทานเข้าไปผมเคยทาน เนี่ยนะ
มันจะไม่กัดถูกต้องเอ้าไปดูกันหน่อยงานนี้ครับ บอกไม่กัดลิ้นใช่ไหม
ราชบุรีนี่ของดีไม่ได้มีแต่โอ่งสับปะรดก็มี ที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี หวานด้วย
ที่นี่เขาจัดการจัดงานเทศกาลสับปะรดหวานและของดีอำเภอบ้านคาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้น
ภายในงานก็มีจัดซุ้มกิจกรรมมากมายแล้วครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นของดี
ของที่เป็นผลผลิตทางการเกษตร ของเด็ดขึ้นชื่อ ของแต่ละตำบล รวมไปถึงโอท็อปต่างๆครับเอามาขายกันในงานนี้ ค่ะ อืมค่ะ
เข้าไปนี่ก็เล่นนี่ด้วยตึบตับตึบตับตึบ เออ ลาวกระทบไม้
หนีบดิโอ้ยตาตุ่มแทบแตก
เขาต้องมีจังหวะในหัวใจ

กินสับปะรดสิเดี๋ยวจะพาไปดู

เป็นสับปะรดลอยแก้วกระทะใหญ่ยักษ์

ที่ได้รับการปรุงและรังสรรค์จากผู้ว่าราชการ

ยิ่งใหญ่มากค่ะกระทะใหญ่มาก

โอ้ยเป็นไงรสชาติน่าจะอร่อย
คืออย่างที่ผมบอกคือสับปะรดที่นั่นทำเป็นเล่นไปมันอร่อยจริงมันหวานนะ
มันไม่ได้เปรี้ยวแหลมแป๊บแล้วมันไม่กัดลิ้น

สับปะรดจะไปกัดลิ้นได้ไงไม่ใช่หมา
มันแบบว่าเวลาทานน้ำเปล่าเข้าไปมันจะมีอาการไงน้องใบตองไม่ได้แบบว่ากัดลิ้นขาด
เวลาคันลิ้นคุณต้องทำไงกันถึงจะหายคัน

เอาฟันไงฟันครูดลิ้นอะ

เอาฟันเกาเหรอคะใช่โหลำบาก

เป็นวิธีการของดิฉันเองนี่แหละ

เอางานนี้ไปงานนี้ไปกันได้นะครับ
เทศกาลสับปะรดหวานและของดีอำเภอบ้านคา

สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยังไปได้ใช่ไหมคะ?

งานเขาจัดที่บริเวณศูนย์ราชการอำเภอบ้านคา

ทันสบายไปกันได้อยู่

สับปะรดจะกัดลิ้นไหม
ถ้ากัดลิ้นเกิดคันลิ้นทำยังไงนะ

มันจะหายคันแต่ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยสับปะรดเขาไม่กัดลิ้น
ไปลองดูกันได้นะคะ นึกถึงแบบปอบเลย อย่ากลับไป

เดี๋ยวเห็นลิ้นมีหลายแฉก

มันแบบว่าน่ารับประทานไปงานนี้